ไม่มีใครคาดคิดครับว่าจะเกิดเหตุการณ์
และมีคนบาดเจ็บด้วยที่สี่แยกนวมินครับ
เห็นกู้ภัยสองกลุ่มกำลังคุยเคลียร์ปัญหากันอยู่ก็
เดินออกไปดูหน่อยแล้วมีมอเตอร์ไซค์มาประมาณสักยี่สิบคัน
หนึ่งในนั้นเห็นว่าอ้าวนี่อริเก่านี่น่ะชักปืนออกมายิง

นี่คือหลักฐานสำคัญนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
ช่วงประมาณสักตีสองห้าสิบสามนาทีตามเวลาในวงจรปิด
ยี่สิบ สิงหาคมครับช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมา
เสียงปืนสี่นัด นี่นะฮะ ก่อนที่จะเห็นมอเตอร์ไซค์ทยอยขี่ออกมา
อย่างรวดเร็วครับขณะที่ภาพวงจรปิดบริเวณแยกนว
อันนี้ก็เป็นหลักฐานเด็ดเช่นเดียวกันครับมุ่งหน้าไปทางมอเตอร์เวย์เนี่ย
บันทึกภาพช่วงเกิดเหตุตีสองห้าสิบนาที
บริเวณทางเท้ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยสองกลุ่มเขากำลังยืนคุยกันเห็นไหมฮะ
ตรงจุดนั้นใต้ตัวเลขแปด ก็จะเห็นมีสองกลุ่มเขายืนคุยกันอยู่นะครับ
ลักษณะเหมือนกำลังเคลียร์ปัญหากันแล้วมีกลุ่มรายเดอร์ก็คือกลุ่มของผู้ตายเนี่ย
ยืนฟังยืนดูอยู่ด้วยใกล้ใกล้ ผ่านไปสักพักเห็นไหมฮะ
เริ่มมีมอเตอร์ไซค์มามีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายสิบคัน
จอดข้างๆรถกู้ภัย จังหวะนั้นครับ เขาเห็นไรเดอร์ซึ่งอ้าวเฮ้ย
นี่เคยทะเลาะกันนี่เป็นคู่อริกันมาก่อน นี่คือบังเอิญแบบบังเอิญเลยใช่ไหมคะ?
ไม่แน่ใจว่าคือบังเอิญมาเจอหรือว่าขี่มาแล้วตั้งใจจะมาดูมาหาหรือเปล่านะฮะ
หนึ่งในรายเดอร์เนี่ยเขาวิ่งหนีข้ามไปที่เกาะกลางครับเพราะรู้แล้วว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้ว
ค่ะ กลุ่มคนก่อเหตุวิ่งตามไปแล้วยิงจนล้มใต้ต้นไม้เห็นเกาะกลางตรงนู้นใช่ไหมครับ
จะมีต้นลีลาวดีอยู่เนี่ยเห็นไหมวิ่งไปแล้ว ภาพเหตุการณ์นี้นะฮะ
ผู้ตายลูกศรสีเขียววิ่งข้ามฝั่งไปผู้ก่อเหตุวิ่งตามไปแล้วไปยิงตรงนั้นฮะ
ล้มกองอยู่ใต้ต้นไม้เกาะกลางถนนครับ หลังจากนั้นกู้ภัยก็ไปช่วยเหลือ
มีคนเจ็บและมีคนตายครับหลังเกิดเหตุตำรวจสนบึงกลุ่มเข้าตรวจสอบ
บริเวณเกาะกลางถนนประเสริฐมนูกิจใกล้กับแยกนวมินทร์มุ่งหน้ามอเตอร์เวย์นะฮะ
ตัดภาพไปที่บริเวณใต้คนต้นไม้เกาะกลางถนนพบร่างนายเทพทัศน์
เป็นรายเดอร์อายุ สิบเก้า ปีครับถูกยิงเข้าที่ลำคอหนึ่งนัดที่ปากหนึ่งนัด
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่สุดท้ายไม่สามารถจะยื้อชีวิตของนายเทพทัศน์เอาไว้ได้
รายเดอร์คนนี้เสียชีวิตในขณะที่มีคนเจ็บอีกสามคนนะฮะ
นายปียพงศ์อายุ สิบแปด คนนี้เป็นไรเดอร์เหมือนกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มเพราะว่าขี่ไล่ตามคนก่อเหตุหลังจากที่เกิดเรื่องไม่คาดคิด
อีกสองคนครับนายอภิรักษ์อายุยี่สิบเจ็ดถูกมีดฟันที่แขนขวา
และอีกหนึ่งคนเป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าครับ ค่ะ
คนที่ล้มที่เกาะกลางถนนเนี่ยนะฮะใส่เสื้อสีขาวเนี่ยโดนยิงเข้าที่ปากอาการสาหัส
๒คนนี้เป็นเพื่อนของกลุ่มคนก่อเหตุครับ
และเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกใกล้รุ่งเช้าที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดครับคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่ใต้ต้นไม้เกาะกลางถนน ลองดูนะฮะภาพที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็ยังมีคราบเลือดของผู้ตายกองอยู่นะนี่บริเวณตรงนี้ฮะ
ถามชาวบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นเป็นช่วงกลางดึก
ไม่มีใครออกมาดูเหตุการณ์ปกติแล้วจุดที่เกิดเรื่อง
จะมีรายเดอร์เขามาจอด เกาะกลุ่มกันเพื่อรอออเดอร์รองาน
ว่ามีออเดอร์ลูกค้าเข้ามาหิวยามดึกไปเอาอาหารที่ร้าน
เอาไปส่งลูกค้าแล้วกู้ภัยก็มาจอดสแตนบายครับเกิด
ถ้าหากว่ามีเหตุฉุกเฉินก็จะได้ไปช่วยได้ทัน
แล้วมีวัยรุ่นเกาะกลุ่มกันขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันเกือบทุกคืน
ชาวบ้านบอกแสดงว่าจุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมเลยฮะ
กู้ภัยจอดสแตนบายรายเดอร์จอดรอออเดอร์
และในฝั่งของวัยรุ่นมาขี่แข่งรถกันตรงนี้
ตีหนึ่งตีสองเสียงมาแล้วนะคะแถวนี้
ไม่ยอมนอนใกล้บ้านคุณไหมแถวระแวก

ทีมข่าวได้คลิปเหตุการณ์หลังเกิดเหตุครับ

มีกลุ่มคนยังโวยวายอยู่บริเวณกลางถนน
แต่ไม่รู้นะครับว่าฝ่ายไหนเนี่ย

จะได้ยินเสียงคนโวยวายโวยวายอยู่นะ
โวยวายเสียงกรี๊ดดังสลับครับ

แล้วมีคนตามไปซ้ำฮะมิ้นคุณผู้ชม
ตำรวจและกู้ภัยต้องเข้าไปช่วยระงับเหตุ

อายุ ยี่สิบ ปีเขาเป็นรายเดอร์และอยู่ในเหตุการณ์ด้วย

ตัวเขาเองแล้วก็พักพวกห้าคน
ซึ่งรวมคนตายด้วยนั่งรอรับงานอยู่
จากนั้นมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าคัน
รวมแล้วมากันประมาณสี่สิบคน

ขี่มาจอดมาเคลียร์ปัญหากับกู้ภัย
ซึ่งจอดรถสแตนบายหากเกิดเหตุฉุกเฉิน

ของลับแจกกล้วยให้กันนะครับ
นายเทพทัศน์คนตายเดินนำพวกพี่
ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาเสียงดัง

อ้าวเฮ้ยนั่นเป็นคู่อริที่เคยมีปัญหากันมาก่อน
และเคยท้าทายผ่านทางเฟซบุ๊ก

กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถมา ยี่สิบ คันประมาณ สี่สิบ กว่าคน

เบี่ยงเป้ามาเลยฮะ
เบี่ยงเป้ามาที่เทพพัฒน์เลยครับ
คนก่อเหตุเปลี่ยนเป้ามาที่เทพทัศน์
และตะโกนใส่เทพทัศน์ว่าเฮ้ยนั่นไงไอ้แป๊ะ

นายเทพทัศน์ก็วิ่งหนีเลยบอกเฮ้ยเอาจำได้นี่นะ
เคยมีเรื่องกันวิ่งข้ามเกาะกลางถนนไป

ผู้ตายก็คือภาพด้านขวาที่อยู่บนหน้าจอ
และคนเดียวกันกับที่วิ่งข้ามไปที่เกาะกลางนั่นแหละฮะ

นายเทพทัศน์เนี่ยนะฮะล้มลงไปนอนบริเวณโคนต้นไม้
กลุ่มคนก่อเหตุเข้าไปล้อมผู้ตายเอาไว้สี่คน

ก็คาดว่าเป็นการยิงซ้ำ

ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีครับ
จากนั้นครับนายปิยพงศ์เป็นเพื่อนของในกลุ่ม

เพื่อจะได้ไปดูว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
แต่พลาดท่ารถเสียหลักล้มบาดเจ็บนะฮะ
ปียพงศ์คนเจ็บนะคืออยากรู้ไงว่า

ขี่รถตามไปแต่สุดท้ายรถล้ม
ส่วนผู้บาดเจ็บที่โดนยิงและถูกฟันเข้าที่แขน
ซึ่งเป็นฝ่ายของคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ฝั่งนู้นไม่รู้เหมือนกันว่าใครยิง

คาดว่าอาจจะโดนลูกหลงจังหวะที่ชุนละมุนแล้วก็นัวกันอยู่ครับ
รับว่าบางคนเคยเห็นหน้า
ตอนนี้ก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
กลัวว่าจะถูกตามกลับมาเอาคืนครับ

แล้วก็โดนยิงหรืออะไรเนี่ยแล้วก็ล้มลงตรงนั้นเลยครับ

แล้วก็ได้ยินอีกทีนึงแล้วก็นอนนิ่งไปเลย
ทั้งหมดเลยมีรายเดอร์แค่ห้าคนพี่ตรงนั้นมีแค่ห้าคน
คือถ้าแป๊ะไม่เดินไปตรงนั้นก็คือไม่โดนถูกไหม
ไม่โดนพี่เพราะว่าผมบอกมาแล้วว่าอย่าเดินไป

แต่มันมันลั้นไงมันก็อยากไปฟังว่าเขาทะเลาะอะไรกัน
ด้านนายอภิรักษ์อายุ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
เป็นหนึ่งในคนเจ็บและเป็นรุ่นพี่ของฝั่งกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
บอกว่าไม่ได้เป็นคู่กรณีกับกลุ่มผู้ตายนะฮะ

เพราะว่านายธีรพัฒน์ซึ่งเป็นหลานชายเนี่ยถูกยิง
พอไปถึงก็มีปากเสียงกับกลุ่มรายเดอร์
จู่มีคนปามีดมาใส่แขนจนเขาบาดเจ็บ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องอะไรกัน
แต่เท่าที่รู้คือมีเด็กที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย

ตอนนั้นเห็นสภาพน้อง
เห็นครับผม ก็ลอยไปแล้วแล้วเขา หน่วยกู้ภัยอะครับเขาช่วยปั๊มขึ้นมา
โดนยิงเข้าตรงไหนน้องเราอะ ที่ผมเห็นคือตรงนี้นะครับ

คุณแม่สนิทอายุสี่สิบเจ็ดเดินทางไปเชิญวิญญาณลูกชาย
ที่จุดเกิดเหตุครับบริเวณจุดนี้
แล้วก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านที่ปากช่องโคราชนะครับ

คือเมื่อคืนนี้ ลูกชายมาขอเงินออก ไปวิ่งงานราย เดอร์ แก๊กจับ คนร้ายให้ได้ เลยนะ
แม่สังเกตเห็นว่าสีหน้าสีตาของลูกเนี่ยมันหมอง
สีหน้าเนี่ยดำคล้ำ
ก็เลยถามลูกว่าไปทำอะไรมา
ทำไมหน้าตามันหมองคล้ำเหลือเกิน
แล้วก็มารู้อีกทีคือลูกชายถูกยิงตายครับ
แม่ไม่รู้นะว่าลูกไปมีเรื่องกับใคร
สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกแม่และที่แม่ต้องสูญเสียลูกชายไป
ไม่ขออโหสิกรรมให้กับคนที่ก่อเหตุครับ
แม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าลูกไม่ค่อยเล่าอะไรให้แม่ฟังเท่าไหร่

ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นพอจะรู้รายละเอียดของกลุ่มที่ก่อเหตุแล้ว

หลังเกิดเหตุเนี่ยยึดปืนได้สองกระบอกจากฝั่งกลุ่มคนที่ยิง
ซึ่งไม่ใช่ฝั่งรายเดอร์นะกลุ่มนั้นเนี่ย
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
ภาพหลักฐานวงจรปิดก็มีพยานแวดล้อมก็มี
ฝากคุณตำรวจตามตัวมาให้ได้ด้วยนะครับ
ตีสองยี่สิบกว่าย่านนวมินใช่ไหมคะ